สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะทัศนวิสัยในการมองเห็นท่ามกลางหมอกลงจัดๆเนี่ย
ถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะขณะที่อุณหภูมิในประเทศเรา
เริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่สัปดาห์หน้าประมาณกลางสัปดาห์
ลมหนาวเนี่ยจะกลับมาอีกรอบนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เมื่อลมหนาวกลับมานะคะภาคเหนือภาคอีสาน
คุณผู้ชมก็ต้องเตรียมตัวหยิบเสื้อกันหนาวออกมาใส่กันอีกครั้ง
อย่างที่เห็นเลยจะเป็นสีเขียวปกคลุมอยู่แบบนี้ค่ะ
ขณะที่ภาคใต้บริเวณอ่าวไทยนะคะคลื่นลมจะมีลมแรงนะคะกำลังแรง
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ค่ะจะมีประมาณหนึ่งวันที่ภาคใต้เนี่ย
ต้องเผชิญกับฝนตกหนักๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
นำคำเตือนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยค่ะไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ในระยะนี้มีน้ำท่วมสูงค่ะท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวจัดค่ะ
เนื่องจากอิทธิพลของพายุคริสตอฟนะคะที่พัดเข้าถล่มประเทศอังกฤษ
บริเวณตะวันออกนั่นเองค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ